คุณผู้ชมคะสัปดาห์นี้เนี่ยทางสภาจะมีการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติ
ว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างผลประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม
ก็คือมันเป็นการทับซ้อนกันระหว่างผลประโยชน์ของรัฐของข้าราชการ
ตกลงมันเป็นยังไงคือบางคนฟังชื่อแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไรทับซ้อนแบบไหนและยังไง
ยังบางคนยังงงอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้ไปฟังคำอธิบายไปฟังคำวิเคราะห์พร้อม ๆ กัน

ขอบคุณครับคุณมิ้นครับขอบคุณครับคุณน้ำแข็งครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับกฎหมายฉบับนี้ใกล้ตัวครับ
ฟังชื่อแล้วเนี่ยดูเหมือนว่าไม่เกี่ยวกับเราเท่าไหร่
แต่ว่าติดตามดีเถอะกฎหมายฉบับนี้ใกล้ตัว
วันมรืนนี้วันที่สิบเจ็ด ครม.เนี่ยได้อนุมัติ กฎหมายฉบับนี้แล้ว
จากคอรมอเขาจะส่งไปที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติคือสนช.
เพื่อพิจารณาแล้วออกมาบังคับใช้
กฎหมายฉบับนี้ ชื่อว่า
กฎหมายว่าด้วยความผิดเกี่ยวกับการขัดกันระหว่างประโยชน์ส่วนบุคคลกับประโยชน์ส่วนรวม

คือกฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อป้องกัน
เบียดบังผลประโยชน์ของหลวงไปใช้เป็นการส่วนตัว
ซึ่งสังคมไทยจะเคยชินกับเรื่องพวกนี้มานานแล้ว
เช่นผู้อำนวยการโรงเรียน
วันหนึ่งก็มีงานทำบุญที่บ้าน
ก็เอารถที่โรงเรียน ไปใช้สมมุติอย่างนี้
ใช้รับพระส่งพระ
แต่ก่อนนี้ก็ทำกันมาได้ผิดนะครับ

รัฐวิสาหกิจมีงานมีการที่บ้าน
ให้ลูกน้องไปขนโต๊ะขนเก้าอี้จากสำนักงาน

ไม่ต้องไปเช่าเก้าอี้ที่อื่น

ไอ้ที่เคยทำกันมาจนเคยชินเนี่ย
ผู้บริหารองค์กรรัฐวิสาหกิจสักแห่งหนึ่ง

เอาคนขับรถตู้ของหลวง

แต่ก่อนนี้ไม่เห็นเป็นอะไร
ต่อไปนี้ผิดครับ
เพราะเขาถือว่าเป็นผลประโยชน์ทับซ้อน
ผู้จัดการไฟฟ้าในต่างจังหวัด
แหมงานมีงานปีใหม่มีงานคริสต์มัสที่บ้าน
ให้ลูกน้องไปขนไฟลาวมากระพริบกระพริบ
ประดับตบแต่งที่บ้านหน่อย
เออแต่ก่อนก็ไม่เห็นเป็นไรเรื่องเล็กนิดเดียว

จะเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายฉบับใหม่
เพราะเขาถือว่านี่คือผลประโยชน์ทับซ้อน

ก็จะเป็นประเด็นจะให้ติดตาม
มีอีกประเด็นหนึ่งที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้

มันเป็นเรื่องหยุ่มหยิมเกินไปหรือเปล่า

ระดับผู้อำนวยการอธิบดีเขามีซองจดหมาย

เย็นนี้จะไปงานแต่งงาน

ซองจดหมายนั่นเป็นของราชการ
คนที่ทำงานในรัฐวิสาหกิจประเภทที่
มีปากกามีดินสอมียังลบมีไม้บรรทัศน์ต้องใช้งาน
เออเห็นลูกเห็นหลานอยู่ที่บ้าน

เอาดินสอเอาปากกาหยิบไปใช้ที่บ้านบ้าง
แต่ก่อนนี้ก็ไม่กะไรหรอกครับ
แต่เดี๋ยวนี้ใครไปทำอย่างนั้นผิดครับ
ฉะนั้นจะเห็นว่ากฎหมายฉบับนี้
เขาไม่อยากจะให้
เอาทรัพย์สินของราชการ

ปล่อยกันมายังไงจนความเคยชินก็ว่ากันไปเถอะ

ใช้ในราชการเท่านั้นเนี่ย

เอาไปใช้ประโยชน์ส่วนตัววันเสาร์อาทิตย์

ที่ผ่านมาต่อไปนี้ไม่ได้

เรื่องลักษณะเหล่านี้ครับ

อยู่ในกฎหมายฉบับใหม่

เอาไอแพทไปชาร์จไฟที่ออฟฟิศไม่ได้

หยุ่มหยิมไป ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละองค์กรเนี่ย
จะต้องไปออกกฎออกระเบียบ
ว่าวิธีการแบบไหนทำได้

เป็นกฎของแต่ละองค์กรไปออกกันอีก

ผมได้คุยกับศาสตราจารย์

ได้คุยในรายการขีดเส้นใต้

เขาเข้มงวดกวดขันเรื่องนี้มานานแล้ว

ประเทศแถวสแกนิเนเวีย

ยังไม่ค่อยเห็นความสำคัญกับเรื่องนี้

กฎหมายฉบับนี้ออกมาเพื่อป้องกัน

ไม่ให้เอาของหลวงไปใช้ที่บ้าน

แม้จะมีงานมีการวันเดียว

นี่คือสาระสำคัญของกฎหมายฉบับนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่อาจารย์วิชาพูดกันก็คือว่า
เออมันมีในมาตราเก้า
มาตราเก้า มาตรา

ซึ่งพ้นจากตำแหน่งหน้าที่

องปี
แล้วไปเป็นกรรมการที่ปรึกษา
ไปเป็นที่ปรึกษาธุรกิจภาคเอกชน
แต่ก่อนนี้ได้ครับข้าราชการที่ยัง

สำคัญสำคัญพอเกษียณแล้วไปดูสิครับ องค์กรใหญ่ๆภาคเอกช
ที่เป็นโครงการใหญ่เนี่ยเขาจะเอาตัวไปเป็นที่ปรึกษา

แต่ว่าเวลาเขาให้ทำงานชิ้นหนึ่งคุ้มเลย

เคยเป็นอธิบดีกรมประสุทธิ์

ไปเป็นที่ปรึกษาบริษัท

โอ้ ให้อธิบดี

แล้วก็ต่อเนื่องไปถึงภาคเอกชน
ช่วยเจรจาให้หน่อยก็ได้รับความสะดวก

เขาใช้งานหนเดียวคุ้มเลย

แล้วถึงค่อยไปเป็นที่ปรึกษา

อันนี้อยู่ในมาตราเก้าระวังให้ดีนะครับ

ตอนหลังลงมาก็เลือกกฎหมายสี่ชั่วโคตร

ก็ถามอาจารย์วิชาว่าทำไมไปเรียกอย่างนี้

ถ้าข้าราชการคนหนึ่งกระทำผิด

สมมุติอธิบดีคนหนึ่ง

เซ็นลงนามอนุมัติอนุญาต

เอาเงินไปให้พ่อแม่อธิบดี

เอาไปให้ลูกอธิบดีก็ผิด
เอาไปให้ลูกสะพ้ายอธิบดีก็ผิด
เอาไปให้ลูกเขยอธิบดีก็ผิด

นับขึ้นไปข้างบนลงมาข้างล่าง

เอาเงินไปอ้อมให้คนเหล่านี้

เพื่อเพื่อเวลาตัดสินใจทำอะไรที่

จริงแล้วมันมันไม่ได้หมายถึงขนาดนั้น ฉะนั้นนี่คือ

ถ้าอยู่ในค่ายก็ไม่เป็นไรหรอกครับ

เกษียณไปตั้งหลายปีแล้ว
ยังเอาทหารเกณฑ์มาเป็นนายทหาร

ไม่ต้องจ้างคนทำงานบ้าน
เอามาหนึ่งคนเอามาสองคน

ถามว่าเข้าข่ายกฎหมายฉบับนี้ไหม

ตัวเองเติมเบี้ยเลี้ยงให้นิดหน่อย

แต่มีคนไลน์เข้ามาหลังจากรายการออกไปแล้วเนี่ย
ว่าอย่างนี้ผิดหรือเปล่า

รัฐบาลคอสชซึ่งมีอำนาจเต็มตอนนี้

แล้วเขาก็ไม่อยากพูดถือว่ามันเป็นทหาร

มันก็มันก็เสียความรู้สึกต่อประชาชน

ท่านผู้ชมไทยรัฐจะได้เข้าใจว่าอ้อ
กฎหมายฉบับนี้คืออะไร

คุณครับ คือถ้าจะดูก็ต้องดูให้ครบ
ดูให้กว้างแล้วก็ดูให้ละเอียด

ถ้าจะเอากฎหมายฉบับนี้ออกมาใช้จริงถูกไหมคะ?
คือเขาเขาไม่อยากที่จริงอย่างที่ว่าผู้อำนวยการ

ที่ลูกน้องไปฟ้อง

เอาโต๊ะเอาเก้าอี้ไปเลี้ยงแขกที่บ้าน

ยังไม่ได้เลยนะยังไม่ได้เลยนะ

อันนี้ต้องรอดูต่อไปว่าจะพิจารณาออกมายังไงนะสำหรับสภา